คุณผู้ชมครับมันมีคลิปหนึ่งออกมานะ
ทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียล
เพราะว่าเป็นงานแสดงผลงานของนักศึกษา
เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของแฟชั่นโชว์

เป็นสีทองกระโปรงสุ่มใหญ่มากแบบนี้นะครับ
และข้างบนก็เหมือนเป็นยอด
ดูชุดนี้กันทำให้เกิดการเป็นดราม่าขึ้นมา
เพราะเขาบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไงคุณ
เป็นเรื่องเซนซีทีฟเป็นเรื่องละเอียดอ่อนวัฒนธรรมด้วย
นะครับก็ภาพวีดีโอที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการนำเสนอผลงาน
ของน้องนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
มีการนำเสนอผลงานของนักศึกษาที่มีโจทย์เกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
สันติภาพและความยั่งยืน
ชุดนี้มีชื่อชุดนะฮะที่กลุ่มนักศึกษาเขาตั้งใจประดิษฐ์ขึ้นมา
หรือแปลเป็นไทยก็คือศรัทธาแห่งชเวดากอง

คนในงานเราไม่รู้นะว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกไงนะฮะ

กรี๊ดอยู่เพราะชุดเหมือนว่ามันถอดออกมาเปลี่ยนออกมา

พอปลดล็อกลงมาแล้วก็เป็นกระโปรงยาวสีทอง
เป็นกระโปรงสีทองออกมานะครับ
ในเชิงสร้างสรรค์บางคนก็บอกว่าโอเค
มีความสร้างสรรค์ในแต่ละชุดนะครับ
แต่พอออกมาในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลแล้ว
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์
ไม่พอใจกับสิ่งที่จัดแสดงออกมานะครับ
โดยเฉพาะบอกว่าให้คิดถึงใจชาวพม่า
เพราะภาพนี้อาจจะเป็นความไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ที่เอาเจดีชเวดากองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เคารพบูชากราบไหว้มาทำเป็นชุดสวมใส่ในสุภาพสตรี
คิดง่ายก็คือนำของสูงมาทำเป็นของต่ำ
ก็หมินเมตต่อการถูกตำหนิติเตียน
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์จำได้ไหมบ้านเรา
ที่เคยออกแบบชุดของนางงามที่จะไปประกวดเวทีโลก
เป็นเหมือนละคังหรือว่าเจดีอะไรเหมือนกันเนี่ยนะฮะคล้ายๆทำนองนี้ เป็นของเกี่ยวกับศาสนาด้วย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์
อยู่แล้วว่าเอามาใส่กับตัวคนนะครับหลังจากเป็นประเด็นดังกล่าวนี้
ออกมาทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับ
ติดต่อไปยังน้องนักศึกษาเจ้าของผลงานชุดนี้
ได้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าตัวน้องผู้ออกแบบชุด
โจทย์ก็คือประเทศพม่า
ก่อนที่จะคิดสร้างสรรค์ผลงานก็พยายามนึกนะ
ว่าเวลาถ้าเราพูดถึงประเทศพม่าเราจะนึกถึงอะไร

พยายามพยายามนึกอยู่พยายามที่จะดึงออกมา
เพื่อการพรีเซนต์เป็นเสื้อผ้าบนเวทีให้ได้
โจทย์ที่ได้มาคือระบุประเทศแล้ว

สันติภาพและความยั่งยืนนะครับ
ก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้เสนอถึงความสวยงามความศรัทธาและศิลปะวัฒนธรรมอยู่ด้วยกัน
โดยแรงบันดาลใจในการทำชุดนี้ก็มาจากความเลื่อมสายศรัทธาของชาวพม่า

ผสมผสานผ่านภาพของสาวพม่าเทินของไว้บนหัว
เสมือนหญิงสาวแบกของไปทำบุญอันนี้เราเห็นบ่อย
อันเป็นเสน่ห์ของสาวพม่าที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ
ซึ่งอาจกำลังจะถูกกลืนหายไปกับกระแสสังคมสมัยใหม่
ที่ก็เข้ามาทดแทนการตีความหมายของเขาก็ตีได้ดี
อย่างไรก็ตามน้องเผยความรู้สึกกันว่าต้องขอโทษจริง
ต้องขออภัยสังคมเป็นอย่างมากที่สร้างความเข้าใจผิด
การนำเสนอในครั้งนี้เป็นการเสนอในแง่มุมที่ดี
ทั้งเรื่องของความสวยงามและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
มิได้มีเจตนาที่จะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพม่า
อันเป็นที่เคารพบูชากราบไหว้ของพี่น้องเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับ

น้องเขาก็เจตนาที่จะตีความออกมาในเรื่องของการนำเสนอ
สิ่งที่เราพูดถึงพม่าเราจะนึกถึงอะไร
ความเชื่อความศรัทธาศิลปะและวัฒนธรรม
และวิถีชีวิตจะไปอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็นี่แหละครับสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในโลกโซเชียลกันอยู่นะครับ
นักศึกษาก็ออกมาขอโทษขอโพยนะฮะ